เอาล่ะ ปิดท้ายช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคลิปของมาสคอต
ปกติแล้วเนี่ยมัสคอตเขาก็จะมาเต้นทำตัวน่ารัก
เดินไปตามห้างสรรพสินค้าบ้างสวนสนุกบ้าง
สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กโดยเฉพาะเด็กเนี่ยชอบมากเลย
อยากพาไปดูมัสคอตตัวนี้คุณผู้ชม
เขาจ้างมาร้อยเต้นไปไม่รู้กี่ล้านแล้วล่ะ
คุณผู้ชมไปดูว่าเขาเต้นไปกี่ล้าน
คือเต้นจริงมากใช่ไหม

โอ้โหท่าแน่นคมชัดมาก
คุณ นี่มันวัว คุณอยู่ อยู่ในชุดแมสคอตเนี่ย
แค่เดินก็ยากแล้วนะ ดิฉันเคยลองใส่นะ เออ

องมันร้อนมันเหนื่อยและมันเดินยาก

ตอนเปิดตัวยังเท่เลยหัวค่อยเด้งขึ้นมา

โอ๊ยตายแล้วตายแล้วนี่เป็นมัสคอตวัว

บอกแล้วว่าจ้างร้อยเต้นละโอ๊ยบีบอยไปอีก
ความแบบคือชอบตรงที่ว่าชุดแมสคอ
เนี่ยอย่างที่คุณเข็มคือที่คุณเขมมาสอนว่ามันขยับ
ดูต่างประเทศไปแล้วไอ้เรื่องจ้างร้อยเต้นล้านเนี่ย
เมืองไทยแพ้เขาซะที่ไหนคุณเขียนมาสอน
ใจ
เออ

เป็นไงล่ะมีรูดเสาอีกต่างหาก

ชาตินะ เอาสิเอาเขาสิ
คือที่นี่เนี่ยเป็นสวนสัตว์นครราชศรีมาค่ะ
คือที่สวนสัตว์นี้แพนด้าเป็นเน็ตไอดอลมากโด่งดังมาก
หลายคนชอบมาก็อยากที่จะมาดูแพนด้านี่แหละ
หลายคนเขาก็แห่แชร์กันนี่คือคือคลิปเก่าแล้วนะคะ

คือแชร์เกรดกี่ครั้งก็ยังมันอยู่เพราะว่าแบบ
ต้องใช้คำว่าอะไรนะเต้นได้เสด็จมากใช่ไหม

ลิงยอมอะลิงเสืออะไรถอยให้หมดเลยอะ

จัดเต็มจริงๆ น่ารักนะคะ